ดูการปรับรามยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือกันหน่อยนะคะ

คือตำรวจของตำรวจสืบภาคห้าเนี่ยนะคะ
เขาไปได้รับข่าวมาว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะมีการขนยาเสพติดนะคะ

แล้วสุดท้ายค่ะแล้วก็จริงด้วยนะคะ
แล้วรถคันนี้แหกด่านตรวจของตำรวจสุดท้ายต้องไล่ล่ายิงยางล้อสกัด
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
โอ้โหนี่ค่ะเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวแบบนี้นะคะ
เป็นตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้าค่ะ
รัวยิงปืนใส่ล้อยางรถต้องสงสัยนะคะ
คือต้องจอดค่ะสภาพรถเนี่ยขับต่อไปไม่ได้นะคะ
แต่คนขับรถคันนั้นเนี่ยรถต้องสงสัยเนี่ยค่ะ
หนีไปในความมืดหนีไปได้แล้วท้ายกระบะเห็นอะไรไหมคะ
กระสอบสามสิบห้ากระสอบพี่เบิร์ดดอม ยาบ้าล้วนๆค่ะ ยาบ้าล้วน
ล้านเมตรใช่แล้วพี่เบิร์ตคิดดูนะว่าถ้าเกิดว่าหลุดลอดเข้ามา
ในส่วนกลางไม่ว่าต้องส่วนกลางจังหวัดของประเทศไทย
นี่มีหวังเราได้รายงานคนคลั่งยาอีกเยอะเลยนะ โอ้โห เออดอมพูด ถูก ใช่ ค่ะ
โอ้โหนี่ ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าใครเป็นผู้ครอบครองรถคันนี้
นายวิเชียนได้นะคะทีนี้เขาก็ขยายผลต่อไปตรวจยึดรถ
รถของแก๊งเนี้ยได้อีกสามคันค่ะตำรวจบอกว่าต้องมีการขยายผลต่อนะคะ
ว่าใครเป็นเครือข่ายใหญ่หรือว่าขบวนการใหญ่นะคะ
โอ้โหสามสิบห้ากระสอบเจ็ดล้านเมตร
จับได้ที่เชียงของของจังหวัดเชียงรายนะคะ

ตัวเครือข่ายจริงเนี่ยหัวหน้าคือใครนะ

มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดหรือเปล่าด้วย